คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่แม่น้ำตรัง
นะคะเป็นชาวบ้านที่ไปพบก็คือเขาออกไปหาปลา
แล้วก็ไปเจอศพของหญิงสาวคนนี้นะคะ
สภาพศพถูกตีด้วยของแข็งถูกแทงฟกช้ำไปทั้งตัวนะคะ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ค่ะช่วงค่ำนะคะก็มีญาติประสานเจ้าหน้าที่
ตอนแรกไม่รู้นะคะว่าเป็นใครเห็นแต่สภาพศพที่เราขึ้นเอาไว้เนี่ยค่ะ
มีบาดแผลขาขวาด้านหลังนะคะแล้วก็ลำตัวดวงตาก็ช้ำปูดบวมนะคะ
เมื่อวานนี้ช่วงค่ำเนี่ยก็มีญาติประสานเจ้าหน้าที่ยืนยันแล้วค่ะ
ว่าผู้เสียชีวิตคือนางสาวพรทิพย์กำเนิดหรือว่าคุณยุ้ยอายุยี่สิบแปดปี
แล้วญาติก็ให้เบาะแสบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ผู้เสียชีวิตถูกในวิศนุอินุรักษ์หรือในเจซึ่งเป็นแฟนกันเนี่ย
ฉุดกระชากออกไปจากงานศพที่วัดศรีสุวรรณารามหรือว่าวัดนาท่ามใต้
แล้วก็หลังจากนั้นก็หายไปเลย เนี่ยค่ะก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ตำรวจเนี่ย อ๋อ
เข้าไปจับกลุ่มตัวในเจไปจับได้ที่บ้านแม่ที่ตำบลหนองปลือ
จังหวัดตรังนะคะซึ่งในเจก็รับสารภาพบอกว่าเป็นคนลงมือ
ทำร้ายจนคุณยุ้ยเนี่ยเสียชีวิตนะคะวันนั้นเนี่ยเขากับนางสาวยุ้ยผู้ตาย
ไปงานศพปู่ของนางสาวยุ้ยที่วัดศรีสุวรรณารามแล้วก็เกิดมีปากเสียงกันค่ะ
ผู้ต้องหาคือในเจเนี่ยบอกว่าเขาห้ามไม่ให้แฟนสาวไปขายตัว
แต่ว่าแฟนสาวไม่ฟังก็เลยโมโหเอามือซ้ายตีต่อย
แล้วก็คว้ามีดพระยาวห้าสิบเซนที่เสียบอยู่ใกล้เข็มขัดนิรภัย
ตีที่ศีรษะเอาสันมีดตีค่ะนะตีไป สามสี่ ครั้งจนแฟนสาวแน่นิ่ง
พอเห็นแฟนสาวสลบก็ถอดเสื้อกล้ามสีดำของเธอออก
แล้วเอ็นเบาะลงปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจแต่ว่าไม่เป็นผล
ก็เลยขับรถไปที่คลองท่าประดู่ตรงสะพานข้ามแม่น้ำตรัง
หลังจากนั้นเอาร่างของแฟนสาวเนี่ยทิ้งลงนะที่สะพาน
ตอนช่วงตีสองวันที่หนึ่งกันยายนแล้วกลับบ้าน ฮะ
หลังจากนั้นก็ไม่บอกใครนะคะส่วนชุดชั้นในเนี่ยนายเจบอกว่า
ผู้ตายไม่สวมใส่อยู่แล้วเป็นปกตินะคะซึ่งผู้ต้องหาก็ยอมรับบอกเสียใจ
แล้วอยากขอโทษที่ทำไปเพราะว่ารักแฟนมากค่ะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
ตำรวจคุมตัวนะคะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้ว
ต้องไปกลางดึกเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเจอรุมประชาธรรมอ่า
แล้วก็ตรวจพบด้วยว่าในตัวผู้ต้องหามีสารเสพติดอะ
คุณนัทพงศ์ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
ซ่อนเร้นอำพรางศพและเสพยาเสพติดหลังจากนั้นคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดตรังค่ะ
ในเจเนี่ยถ้าย้อนไปดูมีประวัตินะคะถูกดำเนินคดีหลายข้อหาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ค่ะ
ก็ไปเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดนะคะมีครอบครองยาเสพติดเสพยาเสพติด
พยายามฆ่าลักทรัพย์และพรากผู้เยาว์นะคะโอ้ยหลายคดีเลยตั้งแต่ปีสามสามนะคะเนี่ยค่ะ
ล่าสุดก็มาเจอข้อหาฆ่าผู้อื่นแล้วก็ซ่อนเร้นอำพรางศพเพิ่มเข้าไปอีก
กับการที่ไปก่อเหตุกับคุณยุ้ยค่ะ